ช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศการออกมาจับจ่ายซื้อของ
รวมทั้งเรื่องของการท่องเที่ยวกันหน่อยนะครับ
แล้วก็การไหว้ด้วยของเทศกาลตรุษจีนนะครับ
โดยเฉพาะที่บรรยากาศที่บริเวณถนนเยาวราชนะครับ

เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยแล้วก็ต่างชาติ
ที่ไปร่วมท่องเที่ยวกันในช่วงของตรุษจีนนะครับ
ติดตามพร้อมกันกับคุณปานจุติประดับเพชร

บริเวณถนนเยาวราชค่ะ ซึ่งเป็นประจำทุกปีนะคะ ถนนแห่งนี้ก็จะจัดงานตรุษจีนขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ค่ะ และในปีนี้ก็มีพี่น้องประชาชนนะคะ พร้อมใจใส่เสื้อผ้าสีแดงสีมงคลของชาวจีน ทยอยเดินทางมาร่วมงานกันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะ บรรยากาศที่ถนนเยาวราชหรือไชน่าทาวน์กรุงเทพ
ตั้งแต่บริเวณซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรติหรือวงเวียนโอเดียน
คึกคักไปด้วยประชาชนชาวไทยเชื้อสายจีน
รวมถึงบรรดานักท่องเที่ยวที่พร้อมใจกันสวมใส่เสื้อผ้าสีแดง
สีมงคลตามความเชื่อของชาวจีน
เดินทางมาร่วมเฉลิมฉลองเทศกาลตรุษจีน
ซึ่งปีนี้จัดขึ้นภายใต้แนวคิดร่ำรวยโชคดีปีหมาทอง
โดยสมาคมแต้จิ๋วเป็นประธานการจัดงาน
จากภาพคุณผู้ชมจะเห็นว่าตลอดสองข้างทางของถนนเยาวราช
เต็มไปด้วยการออกร้านให้ได้ช็อปชิมของดีของอร่อย
ซึ่งไฮไลท์ของการจัดงานตรุษจีนเยาวราชปีนี้
คือได้รับความร่วมมือจากกระทรวงวัฒนธรรมจีนและสถานทูตจีน
ส่งตรงเชฟชื่อดังกว่า สิบ คน
เพื่อมาปรุงสุดยอดอาหารจีนสิบเมนู
ให้พี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีนได้ชิมกันค่ะ

ต้องปังค่ะต้องปัง
ถ้าไม่ปังก็แถมแหลกค่ะ
เราไม่ขนทิ้งเราไม่ขนกลับเราแถมแหลก
เพื่อนประชาชนมาเที่ยวมาอุดหนุนกัน
สนับสนุนแม่ค้าตาดำนะคะ
ด้านนักท่องเที่ยวที่ตั้งใจเดินทางมาร่วมงานในวันนี้

ที่ได้อยู่ในบรรยากาศของวันตรุษจีนที่เยาวราช
และในฐานะลูกหลานคนจีนก็อยากเชิญชวน
ให้มาเที่ยวงานตรุษจีนที่เยาวราชกันค่ะ
เรานัดกันว่าตรุษจีนปีนี้ได้จังหวะ
เรามาเที่ยวเรามาเที่ยวงานตรุษจีนเยาวราชกันเนอะ
ทีนี้มันคือมามันก็ต้องให้ได้บรรยากาศ

แต่ว่าที่นี่ค่ะก็เลยนัดกันแต่งมา
แล้วก็มาเที่ยวที่นี่ค่ะ

มีความสุขค่ะเราไม่ต้องเนอะเราไม่ต้องตีตัวไปเมืองจีนก็ได้แล้ว
คือที่นี่แบบก็พูดภาษาเดียวกับเราอาหารก็คือเป็นเออ
ที่เราแบบอาหารจีนที่เป็นรสชาติคนไทย
และในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
เสด็จพระราชดำเนินทรงเป็นประธานเปิดงาน
บริเวณซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรติหกรอบพระชนมพรรษา
ที่ช่วงค่ำเวลา ยี่สิบนาฬิกาโดยประมาณ
จะเริ่มการแสดงทางศิลปะวัฒนธรรมจีน อาทิ
การแสดงเชิดสิงโตบนเสาดอกเหมย
การแสดงมายากลเปลี่ยนหน้ากากจีน และอีกมากมาย
รวมถึงการแสดงพื้นเมืองที่ส่งตรงจากสาธารณรัฐประชาชนจีนค่ะ
แนะนำเรื่องการเดินทางสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจ
จะมาร่วมงานตรุษจีนที่เยาวราชแห่งนี้นะคะ
แนะนำให้ใช้บริการรถโดยสารสาธารณะ

เนื่องจากตั้งแต่ช่วงบ่ายไปจนถึงเย็นและค่ำในวันนี้นะคะ
จะมีประชาชนเดินทางมาเพิ่มขึ้นเรื่อย

ครับขอบคุณคุณปานจุตินะฮะบรรยากาศก็จะเริ่มคึกคัก
ขึ้นเรื่อยนะฮะโดยเฉพาะช่วงเย็นวันนี้นะครับ